ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหนองสนม
อำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรเมื่อวันที่สิบสองกันยายนเนี่ย
คือถ้าคุณครูไม่เอาการบ้านมาให้เด็กที่บ้านเนี่ย
สงสัยจะมีเด็กเสียชีวิตในบ้านหลังนี้นะฮะ
คือพ่อเนี่ยเขาเลิกกับแม่ไป
พ่อก็ไปสร้างบ้านอยู่ห่างจากหลังเกิดเหตุสักร้อยเมตรนะ
แม่เนี่ยขอเลิกด้วยมาอยู่ที่บ้านตรงนี้เป็นบ้านตาบ้านยาย
ขายของชำด้วยค่ะก่อนเกิดเหตุฝ่ายอดีตสามีก็มาตามง้อขอคืนดีเหมือนเดิม
แต่ก็ไม่สำเร็จใช้มีดแทงภรรยา แล้วเอาน้ำมันราดหมดเลย
ลูกสาวอายุสิบสามลูกสาวคนโตพยายามจะเข้าไปช่วยแม่
สุดท้ายเนี่ยไม่ทันนะฮะพ่อจุดไฟเผาบ้าน
จังหวะนั้นครูมาพอดีนะครับครูจะเอาการบ้านมาส่งให้เด็กนักเรียน
ก็คือน้องสาวของลูกสาววัยสิบสามอายุห้าขวบ
ดึงออกมาทันพอดีนะครับไม่อย่างนั้นไม่รู้จะเสียชีวิตสามศพหรือเปล่านะครับ
ผู้ที่ก่อเหตุคือนายโชคชัยอายุสี่สิบแปดนะครับ
เสียชีวิตพร้อมกับอดีตภรรยานางสาวิลาวันอายุสามสิบแปด
ลูกสาวอายุสิบสามก็ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่โรงพยาบาลนะครับ
บ้านอยู่ที่ตำบลคำเตยหมู่สิบ
หลังจากเกิดเหตุเราคุยกับพี่สาวของนางสาววิลาวันที่เป็นฝ่ายภรรยาที่เสียชีวิต
บอกว่าอาการของหลานสาววัยสิบสามปีที่ถูกไฟคลอกตอนนี้อยู่โรงพยาบาลยะโสธรอาการยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่
หมอบอกว่าคงต้องอยู่โรงพยาบาลอีกประมาณหนึ่งเดือน
สิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดในตอนนี้นี่ฮะหนูน้อยคนนี้ก็คือเรื่องสภาพจิตใจ
ค่ะ ญาติญาติบอกว่าเนื่องจากเด็กหญิงวัยสิบสามปีคนนี้ เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
เห็นตั้งแต่ตอนที่พ่อเนี่ยมาหาแม่ที่บ้านพยายามขอคืนดีแล้วแม่ไม่ยอมแล้วพ่อใช้มีดแทงแม่
ก่อนจะเอาน้ำมันที่เตรียมมาด้วยราดตัวพ่อตัวแม่ราดในบ้านหมดเลย
ลูกพยายามเข้าไปตะโกนห้ามแต่ไม่ทันพ่อจุดไฟเผาก่อน
ส่วนน้องสาวที่เสียชีวิตก็คือนางสาวิลาวันเนี่ยพี่สาวบอกว่าอยู่กับนายโชคชัยที่เป็นอดีตสามีคนก่อเหตุมาสิบกว่าปี
มีลูกด้วยกันสองคนคนโตสิบสามคนเล็กห้าขวบ เลิกกันไปได้สามปี เนื่องจากอดีตน้องเขยชอบทำร้ายร่างกายภรรยา
อดีตน้องเขยพอเลิกกับภรรยาก็ไม่ยอมไปไหนไปสร้างบ้านอยู่อีกฝั่งถนนหนึ่งไม่ห่างกันมากนักห่างกันแค่ร้อยเมตรนะฮะ
คือตัวของฝ่ายภรรยาเนี่ยเขาก็ขายของอยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุนั่นแหละบ้านพ่อกับแม่เขา ขายของชำอะไรพวกนี้นะฮะส่วนตัวของคนก่อเหตุที่เป็นอดีตสามีเขาก็ขี่รถเร่ขายไอศครีมแล้วเวลาขี่รถเร่ผ่านหน้าร้าน ถ้าไม่มาขอคืนดีก็ตะโกนต่อว่าก็มี สุดท้ายก็เลยมาก่อเหตุครับค่ะ อืม
ต่างคนต่างอยู่แต่ว่าฝ่ายชายเขา ก็ตามมาต่อแยตลอดมันแบบว่าส่งเฟสมาขู่มั่งอะไรมั่ง บางทีขี่รถผ่านก็ตะโกนด่าอะไรอย่างเงี้ยสารพัด ก็คือเขาไม่ยอมแบบว่าไม่ยอมเลิกลาไม่ยอมหนีอะไรเงี้ยแบบว่ายังไงล่ะน้องมันเป็นคนไม่ค่อยพูดนะถ้าไม่หนักจริงๆมันจะไม่พูดไงเราก็เลยไม่ค่อยรู้ ทางบ้านก็เลยไม่รู้

พฤษภาคมที่ผ่านมาเคยโพสต์ข้อความว่าเป็นโพสต์สุดท้ายนะแล้วก็ปิดเฟซไป
เราได้คุยกับคุณครู ของลูกของผู้ตาย นะฮะ คุณครูสุปรียานะครับ ค่ะ
บอกว่าก่อนหน้านี้เคยมาเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อเอาการบ้านมาส่ง
เนื่องจากช่วงนี้โควิดนักเรียนก็เรียนออนไลน์นะฮะ
ลูกศิษย์เนี่ยก็คือน้องที่เจ็บนะแล้วก็มีตัวเล็กห้าขวบด้วยนะครับ
คือลูกเนี่ยเขาอยู่บ้านแม่กัน แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยแม่ของเด็ก
เพิ่งมารับเงินสองพันบาทที่รัฐบาลช่วยเหลือเรื่องค่าเทอมช่วงโควิดอยู่เลยนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยตอนนี้ครูบอกว่าเป็นห่วงที่สุดก็คือสภาพจิตใจของเด็กนะฮะ
เขาก็อยู่กับแม่เขาเขาไม่ได้เขาไม่ไม่เคยบอกว่าเขาแบบพ่อแม่เขามีปัญหาอะไรกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตกใจค่ะตอนแรกเห็นตกตกใจเรารู้สึกแบบ หดหู่ มัน มันเป็นเหตุการณ์แบบแบบนี้ด้วย
แล้วเด็กมันเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเลยค่ะกลัวสภาพจิตใจของเขา
บอกว่านอกจากจะตามง้อขอคืนดีไม่ได้ยังระแวงว่าอดีตภรรยาจะมีคนอื่นอย่างนี้นะฮะ
ซึ่งความจริงเขาไม่ได้มีใครนะครับ ศพของนางสาวิลาวันญาติรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ใช้พื้นที่ข้างบ้านหลังเกิดเหตุนะฮะ
นะครับส่วนศพนายโชคชัยรอญาติที่อยู่ที่กำแพงเพชรติดต่อมารับศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดนะครับ ค่ะ
ส่วนคดีนี้เราก็ตามเรื่องให้ต่อค่ะที่เราเล่าไปเมื่อวานเหตุการณ์ที่ร้อยเอ็ดนะคะ
ที่มีลูกชายเมาและทำร้ายพ่อจนเสียชีวิต
พ่อเนี่ยเสียชีวิตอยู่ที่ใต้ถุนบ้านแบบนี้
และลูกชายก็อายุเยอะแล้วนะคะสี่สิบสี่แล้วอะค่ะยังจะเมานะคะ
อ้างว่าโมโหพ่อที่พ่อเตือนว่าทำไม
เอาแต่เมาเหล้าเมายาไม่ยอมทำการทำงาน
โมโหพ่อเอาไม้ตีหัวพ่อเอาจอบตีหัวพ่อ

ตัวลูกชายที่เป็นผู้ก่อเหตุชื่อว่านายทองอินอายุสี่สิบสี่ปีนะคะ
ใช้ท่อนไม้และใช้จอบทุบนายสะพานหินอายุเจ็ดสิบห้าปีจนเสียชีวิตค่ะ
นี่คือพื้นที่อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด
พ่อเนี่ยสภาพศพก็คือมีบาดแผลฉีกขาดที่ใบหน้าสามแผลยาวสัก สี่ห้า เซนได้นะคะ
ที่คางโหนกแก้มแล้วก็ที่หน้าผากด้วย
มีท่อนไม้ตกอยู่มีจอบตกอยู่
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามโมงเมื่อวาน
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป ที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะ
ญาติญาติก็นำร่างของผู้เสียชีวิตมาประกอบพิธีทางศาสนา
ทีนี้ค่ะภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะนางน้อยจันแดง
บอกว่าเมื่อวานนี้ลูกชายก็คือผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ
ไปขึ้นต้นมะพร้าวทำงานหาเงินกลับมา
แต่ว่ากลายเป็นว่าโอ้โหพอกลับมา
ดื่มเหล้า ดื่มเหล้าจนเมา แล้วก็ทะเลาะกับพ่อ
แต่พ่อเองก็นั่งดื่มเหล้าไปด้วยอะนะแต่ก็อาจจะด้วยความเมาทั้งคู่ด้วย

ลูกชายลากพ่อลงจากเตียงแล้วก็ทำร้ายพ่อเลย
ตัวแม่ก็พยายามจะไปห้ามแต่ลูกชายไม่ฟัง
แม่บอกแม่ก็โดนเหมือนกันแม่โดนลากไปทิ้งเอาไว้นอกบ้านอะ

ทีนี้ค่ะตอนที่ลูกทำร้ายพ่อเนี่ย
ตัวแม่ก็บอกว่าก็ไม่คิดว่าตัวสามีก็คือพ่อเนี่ยจะเสียชีวิต
เรียกให้คนข้างบ้านมาช่วยแต่เธอบอกเธอทำใจไม่ได้นะ

แล้วก็ลูกแท้เป็นคนก่อเหตุแล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีเนี่ย

กลัวว่าประกันออกมาเนี่ยจะมาก่อเรื่องอีก เพราะว่ามันกินเหล่ามาแต่ใส่ดอก ทะเลาะกับบ่หลายความดอก วันนี้มันมาจับพอสัตว์ลงเตียง ยายก็เลยจะไปคุ้มออกมันก็จับยายแจงอีก
มันจับแม่สัตว์ไปแล้วมันนี่มันก็ กลับขึ้นมาขาพ่อ
จะว่ามันเอาอย่างเดียวมีคนกับสิบ่ตายดอกดิ นี่มีดออนซ่อนอยู่
ได้ยินเสียงร้องหลงก็เลยเข้ามา
เขามานี่มันเจอเดือนแรกนี่ผมแอบเบิ้งเห็นมันลากแม่ออกมาข้างนอกครับ
ขึ้นเตียงแต่ว่าตอนผมไปเบิ่งนั่นจังหูครับว่า
ด้านพี่สาวของคนก่อเหตุก็คือลูกสาวแท้ของผู้ตายเนี่ยนะคะก็บอกว่าโอ้โห
น้องชายเนี่ยพอเล่าเข้าปากเนี่ยนะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย
น้องชายทำร้ายทุบตีพ่อบ่อยค่ะแต่ทุกครั้งเนี่ยพ่อกับแม่ก็ยังปกป้องนะคะ
คือถ้าเธอมาถามเนี่ยว่าถ้าเกิดพ่อกับแม่มีแผลมีอะไร
พ่อแม่ก็จะตอบว่าหกล้มเองน้องชายไม่ได้ทำร้าย

ครั้งนี้มันเกินไปมากถึงขั้นพ่อเสียชีวิตเลยค่ะ
จะคุยของมันคนเดียว พ่อถ้าไม่เมาพ่อก็ไม่สนพ่อก็หนีไปเลย แต่นี่เมาทั้ง
ทะเลาะกันโชคดีที่แม่ไม่โดนเพราะมันไม่เคยทำร้ายแม่นะ ถ้ามันสติสตางค์มันกินเหล้ามันเสียสติ

วันนี้นะคะตำรวจสภ.จังหาร
นำตัวนายทองอินผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำเพิ่มนะคะ

วันนี้ก็สอบปากคำเพิ่มเพราะดูมีสติมากขึ้น
ทีมข่าวก็พยายามจะถามเรื่องที่เกิดขึ้นว่าทำร้ายพ่อทำไม
ก็ตอบสั้นแค่ว่าตัวเองเมาอะนะคะ
ยอมรับว่าทะเลาะกับพ่อบ่อย ก็ทะเลาะกันบ่อยครับก็ หลายครั้ง
ผู้กำกับสพจังหารบอกว่าเบื้องต้นนะคะนายทองอินก็ยอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุ

หน้าผากพ่อแล้วพ่อแน่นิ่งไปเลย

ตำรวจก็ดำเนินคดีข้อหาทำร้าย

พรุ่งนี้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็ฝากขังที่ศาลจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ครับ